ทะทรงสถิตกลางใจชน องค์ภูมิพลเทิดหล้า
ขอทรงพระเกษมเปรมปรีดา คู่ดินคู่ฟ้าคู่ไทยเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ

ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีแห่ง นี้ค่ะ แห่งนี้แหละครับ
แขกรับเชิญก็สับเปลี่ยนกันไป

หรือบางทีลูกเป็นซุปตาแม่เป็นแม่บ้านอยู่เฉยๆ
หรือบางทีลูกเป็นซุปตาแต่แม่ก็เป็นซุปตา อ่า
อย่างวันนี้พี่ที่บอกเลยพี่ภูมิใจมากที่สุด

ปลื้มมากเพราะว่าพี่คิดว่าในประเทศไทย
เรามีคนแบบนี้น้อยคนมาก

และปัจจุบันนี้เพิ่งได้รับตำแหน่งมาประมาณสักปีสองปีเนี้ย ค่ะ

ส่วนคุณแม่ศิลปินแห่งชาติสาขาหมอล
หรือว่าศิลปะการแสดงพื้นบ้าน แม่ ค่ะ
แก่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญค่ะ แม่สวัสดีค่ะแคนดี้สวัสดีอารมณ์ไม่

ไหร่เลยวันนี้ แคนดี้มา แต่อีกคนไม่มา ทำไม อ๋อ ใครอะ
ลูกชายอะ อ๋อ ตายแล้ว ทำไมอะ

คือเรียก เรียกบานเย็นรากแก่นว่าพี่นิด อืม พินิจ อื

มีอยู่หนึ่งอย่างที่เราในฐานะคนดูอะ ค่ะ

เราอยากให้บานเย็นเป็นเหมือนที่เขาเราเคยเห็น

หนูก็คอยจับแมลงสาบให้พี่เอกเกี่ยวเบ็ดอยู่

ยัง ทำไม่ได้ นะคะ มามา ฝึก ในการ เขาเรียกการเดิน

พี่นิดบอกว่า อ่าอย่า
อย่าเอามือทวนกระแสน้ำ ค่ะ อ่าแล้ว

จากพี่นิดสอนไว้นี่ แหละ ค่ะ ทีนี้ลูกสาวอะก็เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆหัวไว ใช่หล่นใต้
หล่นใต้ต้นเลยแล้วหล่น ใต้ต้น จริง ๆทำไมอะ ทำไมใช้คำว่าไกลอะลูก ไกล มากเลยหนูละไกลมากเลยถ้า ถ้าพูดถ้าพูดแบบนี้เขา ไกล มากเลย

ตามที่ ทุกคน ทุกคนมองทุก้ คน หวัง ใช่ ลองแลว ทำแล้วลองทำ แล้วอ๋ออ๋อ
ให้ความหวังกับเขาว่า เออเป็นลูก บานเย็นน่ะ กดดัน กดดัน หนูเหรอลูก อุ้ย กดดันค่ะ

หนูร้องไม่ได้หนูรำไม่ได้หนูจะ ขอทำ อย่างอื่น หนูทำอย่างแม่ไม่ได้

คิดโชว์มีเวทีให้กับ ลูกหลาน น้องนุ่ง รุ่น หลังมา ขึ้นให้ ค่ะ ทางของหนู นั่นคือทางของหนู

พูดขึ้นมาลอยๆเหมือนคุยกันอย่างเงี้ยค่ะนั่งคุยไป
อันนี้หนูไม่ได้ร้องไห้นะหนูแพ้แสง
ค่ะคือก็พูดเล่นๆไปบอกว่าเอ้ยนี่ถ้าคุณแม่ตายไปเนาะ

พูดออกไปอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแม่เขาพูดลอยๆ
แต่เราไม่ลอยเลยค่ะหนูก็หนูก็เก็บความรู้สึกมาเลย

หนูก็เลยบอกว่างั้นแม่งั้นหนูขอขอทำอย่างหนึ่งให้แม่ได้ไหม

ปรากฏการตรึมอะไรที่เป็นวัฒนธรรม
เพื่อเฟ้นหา คนที่จะมาแทนอ่าฮะ

พี่อยากใช้คำว่าเป็นคนมามาสืบสืบทอด

แต่มีคนที่แบบมาเดินตามรอยนี้ได้ ค่ะ

ยาก หลายคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ ผมเชื่อว่า ส่วนหนึ่งก็อยากจะ ค่ะ
วิธีการเกริ่นเกริ่นหมอลำ
เกริ่นแบบหมอลำในแนวของทางของบานเย็น สาวหมอลำคือนอของ

ต่อไปลูกคอนะคะ บ่าว ครับ

อย่างนี้คือมันมันออกมา ทางจมูกหรือออกมาทางตื้นๆตรง นี้ริม ฝีปากนะฮะ มันก็จะไม่ใช่ขึ้น จมูก อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าลูกคอมันจะออกมาจากเฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อออกมาจากตรงนี้ ครับ

เออ ใช่นี่ละใช่นี่ละ อ่า เอาละ พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมไป อ่า โอ้
จากผู้หญิงคนนี้น่ะไม่ไม่หมดหรอก
ไม่หมดไม่หมด เพราะว่าวันนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ

คือตอนนี้ค่ะคุณแม่มาอยู่ที่ที่บ้านกับหนู
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแยกย้ายค่ะคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ

คือด้วยความที่พอคุณแม่ได้ศิลปินแห่งชาติ

คุณแม่บอกว่าตัวเองทำงานได้น้อยน้อยลง

คุณแม่ห่วงหนูเรื่องของทำงานเยอะทำงานหนัก อ่า

วันนี้หนูไม่ได้ทำงานเยอะแล้วแม่

เพราะว่าหนูพูดตรงๆนะคะแม่อายุขนาดนี้

แต่ถ้าหนูมัวแต่ทำงานหาเงินหาเงินหาเงิน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แล้ว ก็พาแม่เที่ยวค่ะเป็นความคิดที่ดีมาก เลยค่ะ ดีมากดีมาก
เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตแม่เนี่ยไม่เคยได้เที่ยวเลย
แต่งงานทำแต่งงานอย่างเดียว
อายุสิบสี่รู้สึกตัวก็ทำงานแล้ว
แล้วเรื่องทำกับข้าวเรื่องทำอาหารกัน

เขาทำอาหารก็รู้สึกฝีมือดีกว่าแม่อีกนะ
เพราะว่าพี่นิดอาจจะแบบทำงานเยอะแล้วก็

แล้วเราไม่ ค่อยได้เข้าครัวแล้วแล้วอาหาร โปรดล่ะคะแม่ คะเอาแล้วอาหารโปรดอะ อาหารโปรดเราก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นพ่อบ้านอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อ่าต้อง ทำงานเยอะแต่คุณแม่ทำ แต่คุณแม่ทำ อร่อยอร่อย

คือครั้งแรกที่หนูทานเลยคืออ่อมไก่

วันนี้ต้องโชว์สิวันนี้ ต้องโชว์เนาะ กับ หนูหนูอยากทานหนูไม่ได้ ทานนานแล้ว กับอะไรแล้วก็ ป่น

อ่อมไก่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องคบเจ้าที่เราก่อนนะคะคุณ

คนนี้เขาทำกับเขาทำไอ้ ทำขนมหวาน ขนม ทำขน
ถ้าแขกมาปั๊บเขาจะต้องเตรียมขนมหวาน
เพราะเขารู้ว่าทางแขกเนี่ยจะทำของคาว

โอ้สุดยอดเลยชอบ ไหม น่า อ้าวมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มานี่มานี่ สวัสดี
มานี่พระพันปีมานี่ แม่แม่แม่ ค่ะทำกล้วยบวชชีค่ะ ห่อกล้วย
ดีเอามาให้ใครคะ คุณแม่มาทางนี้ค่ะ

เคยถ่ายรูปคู่คุณแม่จำได้ไหมคะขอกอดหน่อยค่ะ
เขาอัดรูปไว้รูปใหญ่ยักษ์มากเลย

ตอนไปแสดงพังงานี่ไงเนาะตอนนั้นน่ะช่วงไปสายยาวเลย
เพราะว่าตอน นั้นแม่ อ้วนมากแม่อ้วนตัวใหญ่ มากแม่ แม่ อืมจำได้แล้วใช่ ค่ะ

เอางี้เราไม่เสียเวลา อร่อยไหมอร่อยไหม

เอ๊ะก็ให้คนอื่นเขากินบ้างสิเรากินไหมคนเดียวเรา

แล้วเดี๋ยว แม่ไม้กับพระพันปีก็ไปใน ครัว ค่ะ ไป

เดี๋ยวจะทำอาหารอีสานให้ทานนะคะคุณ แม่นะ อ่า โอเค แม่

สนับสนุนโดยซอสไฮน์

แต่ว่าโนราทางอีสานเขาก็มีนะ

บายดีเด้อพี่น้องเนี่ยนะ

ว่าเท่านั้นหน่อยอ่อนมโนลา เอ๊ะ
กับข้าวอร่อยเขาอย่างนี้แหละค่ะ

ไปบ้านหนูไม่ต้องบอกว่าบ้านไหนหลังไหนบานเย็นนะคะ

ตามกลิ่นปลาร้าเลย ค่ะ รู้เลย เลอะ เลอะเลอะ